ค่ะช่วงค่ำเมื่อวานเกิดเหตุยิงกันที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดเลยนะคะ
คือมีสามีพระยาคู่นึงคือคือเขาเลิกกันไปแล้วแล้วเหมือนกับสามีเนี่ยชอบหึงหวง
ภรรยาเขาก็ไปนั่งอยู่หน้าบ้านบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
เหมือนกับมีการฉลองวันเกิดกันอยู่มีทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชาย
อดีตสามีมาแอบยืนดูอยู่มุมข้างบ้านครับแล้วเห็นว่าอ้าวมีเพื่อนผู้ชายด้วย
นั่งดื่มกันด้วยอะไรด้วยเอาปืนแก๊ปไปยิงใส่เพื่อนผู้ชายแล้วหนีไปค่ะ
คนนี้นะคะแล้วก็เสื้อก็มีรอยเลือดด้วย
บอกว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดเพื่อนของเธอ
แต่เป็นเพื่อนผู้ชายนะชื่อว่านายสมหมาย
นันยุทธาอายุหกสิบก็เลยเลี้ยงวันเกิด
ฉลองกันนั่งดื่มเหล้ากันหน้าบ้าน
ก็มีทั้งเพื่อนผู้ชายผู้หญิงอะค่ะอยู่กันสี่คน
มีหลานสาวสี่ขวบนั่งอยู่ด้วยนั่งดื่มกินกันอยู่ดีดี
อดีตสามีค่ะนายสวิงอุ่นแก้วอายุหกสิบเอ็ด
เลิกกันไปปีนึงแล้วนะย่องมามาแอบยืนดูอยู่ที่มุมบ้าน
นี่คือคนก่อเหตุนะคะนายสวิงอายุหกสิบเอ็ด
แอบดูแล้วเอาปืนคาดว่าเป็นปืนแก๊ปค่ะ
ยิงใส่นายสมหมายหนึ่งนัดจนต้องวิ่งหนีตายเข้าไปในบ้าน
ส่วนตัวนายสวิงที่ก่อเหตุเนี่ยก็หนีขึ้นรถจักรยานยนต์หนีไป
หลานสาววัยสี่ขวบที่อยู่ในเหตุการณ์โชคดีนะคะที่ไม่ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
รู้จักกันแล้วก็มากินด้วยกันเฉยเคยมากินอะค่ะ แสดงว่า
เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหมก่อนหน้านั้น ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยนะ
ส่วนตัวคนเจ็บนะคะถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย
คนนี้ค่ะนายสมหมายนะคะมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่แขนขวาสองรูแขนซ้ายอีกหนึ่ง
รูกระสุนฝังในค่ะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้นางกิฟทองไปให้ปากคำเพิ่มกับตำรวจสพด่านซ้าย
ก็มีพยานที่อยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยนะคะก็ไปให้ปากคำกันทั้งหมดเลย
นายประเสริฐปฐุมสายอายุห้าสิบเจ็ดเป็นเพื่อนของนางกิ๊บทอง
แล้วก็ร่วมวงสังสรรค์กันด้วยอะค่ะบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
เขาออกไปปัสสาวะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ไม่เห็นว่ามือปืนยิงจากจุดไหนจากนั้นเขาก็รีบกลับบ้าน
เพราะกลัวว่ามือปืนจะมาก่อเหตุยิงซ้ำ
ที่มีเรื่องกันผมก็ออกมาขี่พอดีหันหลังให้เขาพอดี
เสียงปืนแล้วผมก็เที่ยวไปก็ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วก็คนโวยวายแล้ว
ตอนนั้นเสียงปืนดังกี่นัดพี่ แล้วพี่เห็นตัวคนยิงไหม นัดเดียวครับ
ไม่เห็นครับผมถามหาก็ไม่มีคนเป็นอะไรมาก
ไม่มีคนเสียชีวิตผมก็กลับบ้านเพราะผมก็กลัว
ไม่รู้ว่าคนร้ายมีกี่คน ล่าสุดศาลจังหวัดเลย
นุมัติหมายจับนายสวิงอุ่นแก้วข้อหาพยายามฆ่านะคะ
ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะคนนี้ค่ะชุดสืบสวน
สพด่านซ้ายก็ลงพื้นที่เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดี
คาดว่ายังหนีไปไม่ไกลนะคะ ครับ